คุณผู้ชมคะเดี๋ยวกลับมาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อย
ก็เป็นเรื่องของไฟเหมือนกันมีรถกระบะคันหนึ่งค่ะ
เขาบรรทุกถ่านใส่กระสอบแล้วก็อยู่ท้ายรถนะคะ
ขับรถกลับจากไปเที่ยวที่ระยองกำลังจะกลับบ้านที่ปฐุมธานี
นี่ไฟไหม้ลุกพลึบทั้งคัน
แล้วรถคันนี้เขาไปกับสี่คนพ่อแม่ลูกสอง

แต่ต้องบอกว่าเคราะห์ดีรอดค่ะเพราะเขาสังเกตเห็นว่า
มันไฟลุกอยู่ด้านหลังมีควันมีกลิ่น
ก็เลยรีบออกมาจากรถกันก่อนแล้วสภาพรถเป็นอย่างที่เห็นค่ะ
โอ้โห บ่ายสามโมงนะคะของวันนี้เนี่ยแหละค่ะ
ตำรวจสพแกลงจังหวัดระยองได้รับแจ้งนะคะ
ว่าเกิดเหตุไฟไหม้รถกระบะหน้าโรงงานไม้ยางพารา
เลี่ยงเมืองตะมนต์ทางเกวียนก็ต้องประสานรถดับเพลิง
เทศบาลและหน่วยกู้ภัยไปช่วยกันดับไฟ
รถกระบะทะเบียนสามทพคควายแปดสี่ห้าแปดกรุงเทพค่ะ
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นภาพก็ต้องใช้รถดับเพลิงมาฉีดน้ำเลยนะคะ
เพราะว่าไฟไหม้รุนแรงมากจอดอยู่ริมทางใกล้ใกล้กับสาราที่พักริมทาง
ใช้เวลาอยู่ครึ่งชั่วโมงค่ะถึงจะสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้
คนขับรถค่ะนายสมโชธอายุสี่สิบปีตกใจมาก
แล้วให้ข้อมูลว่าคือก่อนเกิดเหตุเนี่ย
ตัวนายสมโชธกับครอบครัวเดินทางไปเที่ยวบ้านญาติ
ที่อำเภอแกลงจังหวัดระยองแล้วซื้อถ่านใส่หลังรถเอาไว้สองกระสอบ
ก็ไปพักผ่อนชายหาดแหลมแม่พิมพ์เที่ยวทะเลเสร็จก็ขับรถ
เตรียมจะกลับบ้านที่ปฐุมธานีขับรถมาตามทาง
ได้กลิ่นก่อนค่ะอันดับแรกนี่ยังดีนะคะที่คนขับรถเขาสังเกตเนาะใช่ครับ
ได้กลิ่นโชยมาโชยมาจากด้านหลังมองกระจกมองหลัง
ไฟลุกไหม้ท้ายรถกระบะรีบจอดบอกเมียกับลูก
ลงจากรถให้เร็วที่สุดแล้วไปขึ้นรถของเพื่อนที่ขับตามหลังมา
พยายามจะใช้น้ำดับไฟแต่คุณผู้ชมมีน้ำอยู่แค่สองขวด
โอ้โหแล้วไฟมันขนาดนี้ครับมีน้ำสองขวดค่ะ
พยายามจะโอ๊ยดับไฟมันเอาไม่อยู่นะคะเลยทำอะไรไม่ได้น้องคิง
ได้แต่ยืนมองรถของตัวเองนี่คือเศษถ่านที่อยู่หลังรถนะคะ
ที่เกิดเพลิงไหม้แต่ยังไม่รู้นะว่าอยู่ดี
ถ่านอยู่ในกระสอบแล้วอยู่ท้ายกระบะ แล้วมันจะไหม้ได้ยังไง
ไหม้ได้ยังไงนะคะฟังเสียงเจ้าของรถดูหน่อยค่ะ
ไหนครับ เหม็นจากข้างหลังมาก่อน ครับ
เบื้องต้นนะคะตำรวจบอกว่าต้นเพลิงก็น่าจะจากท้ายรถนั่นแหละ
แล้วท้ายรถมีอะไรก็มีถ่านบรรจุใส่กระสอบอยู่สองกระสอบครับ
ทีนี้ทางตำรวจพิสูจน์หลักฐานจังหวัดระยองบอกว่าเดี๋ยวจะไปตรวจสอบหาสาเหตุที่แท้จริงนะคะ
ว่าเกิดจากอะไรน้องคิงก็สงสัยใช่ไหมว่า มันเกิดจากอะไรใช่ครับ
คือถ่านในกระสอบแล้วขับมาเรื่อยอากาศมันร้อนจัดจนไฟมันไหม้เองเหรอ
หรือมีใครทิ้งก้นบุหรี่หรือเกิดประกายไฟอะไรแล้วมันไปไหม้กระสอบก่อนหรือเปล่า เราค่อยลามมาที่ถ่าน
ไม่แน่ใจเหมือนกันอันนี้ตำรวจสันนิษฐานเบื้องต้นแบบนี้ค่ะ
จุดถ่านไม่ง่ายนะครับเอาจริงแล้วเนี่ย
แต่ถ้าเกิดว่าจากกระสอบแล้วลามมาถ่านอาจจะเป็นไปได้รอการตรวจสอบค่ะ